เวียสุกลวัฒน์ค่ะ
โพสต์ภาพนี้นะคะจดทะเบียนสมรสเรียบร้อยแล้วนะคะ
ช่วงสิบโมงสี่สิบเก้านาทีค่ะนี่โพสต์แคปชั่นยาวเหยียดเลยค่ะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคือเขาต้องมีพยาน
ก็เลยต้องโทรตามเพื่อนเนี่ยค่ะมาเป็นพยานด้วยนะคะเขียนแบบแคปชั่นเอิร์ก
แต่ว่าคุณผู้ชมแบบนี้นะคะวันที่พี่เวียประกาศแต่งงานเนี่ยวันที่หนึ่งเดือนเจ็ด
แล้ววันนั้นน่ะลอตเตอรี่ออกหนึ่งเจ็ด
แล้ววันนี้คุณผู้ชมค่ะวันที่พี่เวียสุโกลวัฒน์จดทะเบียนสมรสนะคะ
เป็นวันที่แปดเดือนเจ็ดอ่า
ไม่แน่นะคะงวดวันที่สิบหกกรกฎาคม
แล้วแต่ความเชื่อแต่ส่วนตัวพี่แจ๊กกะลินทดไว้ในใจเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าพี่เวียเขาปังมากรวมไปถึงเลขเลิกด้วยนะคะ
เขาแต่งจริงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ เลขสวยทั้งนั้นเลยนะคะ ใช่ค่ะ